เดไม่ใช่ ใครแต่งงานคุณแต่งงานเหรอ ฮะ ฉันนี่แหละ ตกใจจริงแซวเล่นไม่ ใครแต่งใครแต่งใครแต่ง คุณโตกับคุณไบร์ท คู่นี้เขาน่ารักมากเลยนะคะ หลาย ๆ คนเนี่ยเขามีสักขีพยานในการขอแต่งงานเป็นคนทั้งประเทศแล้วนะ วันนั้นบอกเลยน้ำตาตกกันเกือบแบบว่าทุกบ้านเลย เออ ค่ะ ถูกต้อง
คบกันมานานเราก็เลยอยากจะพาไปดูบรรยากาศแบบอบอุ่นอบอุ่น
ที่สองครอบครัวเนี่ยเขามีโมเมนต์ร่วมกันค่ะ
เป็นคลิปภาพซึ้งคุณผู้ชมค่ะเป็นภาพนี้แหละค่ะ
เป็นไปสู่ขอคุณแม่ต่อหน้าคุณแม่ของน้องไบท์
ใช่คือคุณแม่ของไบท์เนี่ยนะเขานอนรักษาตัวอยู่บนเตียง
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีคุณผู้ชมแล้วก็คงจะทำเอาหลายหลายคนน่ะ
ซึ้งมากเลยนะคะเป็นช็อตที่แบบว่าเขามีการสู่ขอกันอย่างเป็นทางการ
และที่ไฮไลท์คุณผู้ชมค่ะก็คือภาพนี้เลย
ภาพที่คุณพ่อต้องนครเวสุภาพรค่ะ
พูดให้คำมั่นสัญญาต่อหน้าคุณแม่ของไบร์ทว่า
ตั้งใจมายืนยันกับคุณพ่อคุณแม่ว่าไม่ต้องห่วงลูกสาวเลย
เพราะจะรักไบท์มากกว่าที่รักโตซะอีก

ฝากคุณแม่ของไบร์ทเองค่ะก็กล่าวคำอวยพรลูกสาวในการเริ่มต้นชีวิตคู่
ถ้อยคำซึ้งนี้เลยคุณผู้ชม
รักที่สุดเกินกว่าอะไรจะกั้น
พร้อมฝากไบร์ทให้โตเนี่ยดูแลนับจากนี้ด้วย
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปย้อนชมคลิปสุดประทับใจกันนิดนึงค่ะ

ตั้งใจมายืนยันกับคุณแม่กับคุณพ่อครับ
จะรักไบร์ทเนี่ย มากกว่าตัวรักอีก

หลับเกินกว่าจะมีอะไรมากั้น
ดูแลน้องด้วย

งั้นถือว่าคุณแม่อนุมัติผมขออนุญาตสวมแหวนนะครับ ครับ
เดี๋ยวแม่หายดีเรากลับบ้านกันนะ งั้นถือว่า

คุณแม่คุณไบร์ทไม่สบาย
แล้วก็คือเขาอยากอยู่ในโมเมนต์ที่แบบประทับใจกันทั้งคู่

คุณแม่ไม่สบายอยู่แล้วก็เป็นความรู้สึกที่อยากให้มีคนดูแลลูกสาว
เชื่อว่าใครที่ดูหน้าจออยู่ตอนนี้ที่มีครอบครัวแล้วก็ด้วยเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างนะนะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ต้องบอกตรงโควิดเนี่ยมันทำให้แบบบางทีเราก็จัดงานไม่ได้
ยินดีกันไม่ได้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วความรู้สึกที่สื่อผ่านออกมาตรงนี้ค่ะ

คือหลายคนดูคลิปนี้แล้วก็อดน้ำตาไหลไม่ได้
ใช่ตอนที่พลอยดูอยู่ก็น้ำตาแบบน้ำตาคลอขึ้นมาเลยเหมือนกันคือเอา
จริงนะคือการที่จะมาจัดงานแบบนี้ในโรงพยาบาล
เชื่อว่าไม่มีใครอยากจะจับหรอกแต่ว่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่สำคัญในชีวิตเนาะ

เออคือคือเข้าใจความรู้สึกของทั้งคู่นะ

ใช่แล้วก็เชื่อว่าคุณแม่ของคุณไบร์ทเอง
อยากจะเห็นวันที่ลูกสาวเนี่ยเป็นฝั่งเป็นฝาสักทีหนึ่ง

ทั้งแบบอันนี้ฉันขอเรียกบ่าวสาวเลยแล้วกันนะ
ก็มีการแบบน้ำตาซึมแบบนี้
แล้วหลังจากวันนั้นนะคะคุณไบร์ทเองเนี่ยก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนเลย
พี่พยาบาลนะคะคุณหมอเอง
รวมถึงทีมงานด้วยนะคะว่าแบบขอบคุณทุกคนจริง
ขอบคุณจากใจจริงที่สามารถทำให้มีงาน

เพราะนี่ก็เห็นมาตั้งแต่แบบตั้งนานแล้วล่ะค่ะ

เขาบอกว่าพี่แจ๊คยังไม่ได้เลิกนะคะ
ตอนนี้ก็คือหมายถึงว่ายังไม่ได้เลิกจะแต่ง

ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าประทับใจ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยนะคะ